จับจับนอนคว่ำใช่ไหม พี่เขาบอกให้จับนอนคว่ำ

เธอเดินเปลือยกายเอาถอดเสื้อผ้าออกหมดเลย

รายเดอร์เองก็เอาผ้าปูโต๊ะมาคลุมให้
เพื่อที่จะได้บดบังสายตา

ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
ลักษณะท่าทางคล้ายกับเมา
หรือไม่ก็อาจจะสติไม่ดีนะคะ

แล้วก็เดินอยู่กลางห้างสรรพสินค้า

ลูกค้าที่อยู่ในห้างก็ตกอกตกใจนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เป็นผู้หญิง
ของหน่วยกู้ภัยโรงพยาบาลพิจิตร

แต่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะสงบลงนะคะ

ส่งโรงพยาบาลพิจิตรต่อไปนะคะ
ทราบว่าก่อนหน้านี้เธอขี่มอเตอร์ไซค์
จอดเอาไว้แล้วก็เข้าไปในห้าง

รอปภก็เลยให้เธอออกมาข้างนอก
ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยพอเขาไปตรวจเช็ค

มีเงินอยู่ห้าร้อยบาทไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน

ทราบแต่เพียงว่าเธอเป็นชาวบ้าน
หมู่บ้านตำบลปากทางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
ก็เลยติดตามญาติให้นำตัวกลับไปนะคะ
แล้วก็ไปหาสาเหตุเพื่อนำตัวบำบัดรักษาต่อไปค่ะ